คุณผู้ชมค่ะตำรวจ ลงไปตรวจค้นพื้นที่สนสุทธิสารเนี่ยนะคะตำรวจของสนสุทธิสารลง ไปตรวจค้น ครับครับ
ซึ่งผลจากการตรวจสอบปรากฏว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
ตำรวจสนสุทธิสารตำรวจกองบังคับการสายตรวจปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะคะก็ร่วมกันค่ะ
เพื่อป้องกันการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้าประเวณีเด็กแล้วก็ค้ามนุษย์
ซึ่งปรากฏว่าก็ได้มีการตรวจสอบใบอนุญาตสถานประกอบการเนี่ยนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนของพนักงาน
ว่ามีเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีแล้วก็มีบุคคลต่างด้าวเข้ามาทำงานหรือเปล่า
รวมทั้งตรวจปัสสาวะเพื่อตรวจหาสารเสพติดด้วยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาลผู้กำกับสนสุธิศาลบอกว่า
ลงพื้นที่ตรวจสอบในครั้งนี้ไม่พบเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
หรือบุคคลต่างด้าวเข้ามาทำงานในสถานบริการ รวมถึงไม่พบการใช้สารเสพติด
ทั้งนี้นะคะสนสุทธิสารเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เลยต้องมีการตรวจสอบสถานบริการต่างอย่างเข้มงวด
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเข้าตรวจสอบ อาบอบนวดโพไซดอนแล้วก็โคปาคาบาน่าไปแล้ว

ยืนยันนะคะว่าตำรวจไม่มีการปล่อยปละละเลย มีการตรวจสอบสถานบริการในพื้นที่เนี่ยอย่างทุกเดือนค่ะ ครับ